อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่น

นะคะก่อเหตุความรำคาญให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชาวบ้านบอกเป็นแบบนี้มาบ่อยครั้งทนไม่ไหวแล้ว

ที่เห็นอยู่ก็คือรถจักรยานยนต์ของกลาง

ก็นำไปไว้ที่สพทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่กระทำความผิดนั้น

อายุ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ปีเท่านั้น

เยาวชนทั้งหมดก็พากันนำรถแต่งซิ่ง
ไปรวมกลุ่มกันแข่งบนถนนภัย
ในบ้านทุ่งกรวดหมู่ห้าตำบลบางรูป
อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ

ซิ่งรถฝ่าวงล้อมออกไปได้
ชาวบ้านบอกว่ามีแบบนี้มาหลายครั้ง

ทั้งหัวทั้งท้ายก็เลยทำให้จับได้

หัวหน้าชุดจับกลุ่มก็จดรายชื่อเยาวชนทั้งหมด

กระทำความผิดของเด็กเหล่านี้

ส่วนเยาวชนได้อบรมเรื่องของกฎหมายจราจรให้ฟัง
ที่บริเวณหน้าลานเสาทงเป็นเวลาสามสิบนาที

ก็ให้ผู้ปกครองรับตัวเด็กกลับไป
ส่วนเรื่องรถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
ตำรวจบอกว่าคันไหนที่ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน

หรือที่ไม่มีเอกสารใดที่จะมาแสดงตัว

แต่ว่าถ้าคันไหนมีเอกสารรับรองชัดเจนก็เอากลับไป
แต่ว่าไอ้พวกแต่งซิ่งทั้งหลายเนี่ย
ต้องกลับมาปรับให้เป็นแบบเดิม
อย่ามาแต่งซิ่งอย่ามาดัดแปลงอีก
ถึงจะเอาไปใช้งานได้อันนี้ก็ย้ำกันด้วยนะคะ